คุณผู้ชมมันมีเรื่องราวหนึ่งถูกโพสต์ในโซเชียล
คุณย่าพาหลานอายุสี่ขวบปวดป่วยจนตาปูดบวมอะนะ

แต่ว่าเด็กคนนี้พ่อแม่ไม่มีการแจ้งเกิด

แต่คุณหมอประเมินมาต้องใช้เงินในการรักษาประมาณสักแปดพัน

แล้วก็มีเรื่องราวโพสต์ในโซเชียล
คนก็เข้าไปมันเกิดขึ้นยังไง

ทำไมถึงปฏิเสธรักษาเด็กคนนี้

ดูสิครับนะฮะคือเรื่องราวนี้

น้องคนนี้ขออนุญาตใช้นามสมมุติชื่อว่าน้องพลอย
อายุสี่ขวบดวงตาปูด

ครับนะฮะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่อุบลราชธานี

ก็คือมีนางเพ็งรูปสวย

เป็นย่าของน้องพาไปตรวจนะ
แต่ย่ามีเงินติดตัวไปเพียงหกร้อยบาท

แต่ตามตามเหตุการณ์ที่โพสต์ก่อนนะ

เรียกเก็บเงินค่ารักษา แปดพัน บาท

พูดจาคล้ายปฏิเสธการรักษา

คนใจบุญมีเสียงร้านดาวกาแฟ

ช่วยเรื่องของค่ารักษาพยาบาล

เนี่ยนะฮะมีหนองในตาแล้วก็เกร็ดเลือดต่ำนะฮะ

นางเพ็งเนี่ยนะก็บอกว่าน้องเนี่ยมีอาการป่วย
ก็คือหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาพาน้องไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดอุบลราชธานี
พอไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็ถามหาเอกสาร
ก็ต้องมีใบการเกิดอะไรแบบนี้สูติบัติอะไรอย่างนี้นะฮะ
ของน้องเพื่อทำประวัติแต่ว่า ปัญหาแรกมันเกิดขึ้นเนื่องจากน้องพลอย
ไม่มีการแจ้งเกิดเนื่องจากว่าพ่อเนี่ยเป็นคนไทย
แม่เป็นคนลาวคลอดเสร็จปุ๊บเอาพลอยไปให้กับย่าเลี้ยงที่อุบล
แต่ไปคลอดอยู่สมุทรปราการแต่ไม่มีการไปแจ้งเกิด
อันนี้ไม่มีประวัติเรื่องของสูติบัติการเกิดนะฮะ
ปัญหาที่สองคือพอไม่มีการแจ้งเกิดทำให้น้องไม่มีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล
การรักษาขั้นต้นที่คุณหมอเรียกมาคือ แปดพัน บาท
แต่คุณย่ามีเงินติดตัวไปหกร้อยนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เลยให้คุณย่าพาน้องไปติดต่อแผนกสังคมสงเคราะห์
ระหว่างนั้นนะเขาบอกว่าน้องเนี่ยร้องหนักมาก
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่บางคนบอกว่าทำไมย่าไม่พาน้องไปรักษาที่ฝั่งลาวล่ะ
คุณย่าได้ยินก็เหมือนว่าคล้ายที่จะปฏิเสธการรักษาอะไรแบบนี้
ก็เลยตัดสินใจพาน้องพลอยกลับบ้านครับ
บ้านนี้ดูพากันพากันจากกันไปคนละทางเลยอีนั่นออกอยู่บางบ่อลูก
ที่นี่เขาใส่เฮ็ดหยังยายคือได้พาเมื่อเขาเฮ็ดหยัง
เขาเจ้าหมอ เขาเจ้าว่าจะเอาเงินแม่บ่มีเงิน แม่ละอาย แปด แปด อ่า จะเขาเอา เอาเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่ แปดเท่าไหร่

ก็เลยลูกหลานก็ร้องก็เลยพากลับบ้านไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะทีนี้ไปฟังทางด้านของโรงพยาบาลบ้านนักข่าวไปถาม
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลคนหนึ่งนะฮะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยหลังจากบอกคุณย่าไปว่าคุณย่าไปติดต่อแผนกสังคมสงเคราะห์นะนะฮะก็เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็รอรอให้คุณย่าพาหลานไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเรียกเท่าไหร่ก็เรียกไม่มาก็เลยหาตัวคุณย่าไม่เจอสุดท้ายเนี่ยไม่เจอแล้วก็คุณย่าเขากลับไปก่อนนะโรงพยาบาลยืนยันว่าไม่ได้ปฏิเสธการรักษาแต่ว่าเหมือนอาจจะแบบสื่อสารกันไม่เข้าใจมากกว่าแต่มันก็เกิดเป็นเรื่องราวดราม่าในโซเชียลมีคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็มีการแชร์กันเยอะมากนะ